อีกหนึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยต้องมาเตือนกันกับเรื่องของ
ซื้อของแบรนดเนมจากต่างประเทศมาโหลดใต้ท้องเครื่องบินมาสุดท้าย
โดนขโมยหมดเลยครับ งัดกระเป๋าไปหมดครับทั้งกระเป๋าหลุยทั้งนาฬิการูแต่ว่าตอนนี้กำลังสืบอยู่ว่าโดนงัดกระเป๋าเดินทาง
งัดที่สุวรรณภูมิหรือว่าที่สนามบินที่ต่างประเทศครับ
เหตุการณ์นี้เป็นเรื่องราวที่ถูกเผยแพร่ผ่านเพจเฟซบุ๊กแหม่มโพดำนะฮะ
ก็มีการโพสต์เรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งก็เดินทางไปเที่ยวสเปนช่วงปีใหม่
ขากลับก็เอาของที่ซื้อไว้ใส่กระเป๋าโหลดใต้ท้องเครื่องบินมา
โดยเจ้าของกระเป๋าระบุว่าเลือกโหลดกระเป๋าเพราะว่ามั่นใจในคุณภาพ
และมาตรฐานของสายการบินแล้วก็โหลดไปครับ
นึกไปถึงเรื่องของการขโมยของใครจะไปคิด
ว่าจะมีการไปงัดแงะเอาขโมยของออกไปครับ
จากนั้นมีการต่อเครื่องบินจากไม้ผลิตของสเปนไปที่ดูไบ
เจ้าของโพสต์บอกว่าเขายืนรอกระเป๋าตามปกติ
แต่ว่าระหว่างรอเนี่ยมันรู้สึกว่ามันนานผิดปกติ

แต่ก็ไม่คิดอะไรเพราะว่าคือผู้โดยสารเยอะก็รอได้
แต่พอได้กระเป๋ามาก็ปรากฏว่าที่จับกระเป๋ามันชำรุดหักงอไปแล้ว

ต่อระหว่างนั่งรถอยู่เนี่ยเพื่อนร่วมทริปไลน์เข้าไปบอกว่า

ของเพื่อนเขานะถูกงัดบางคนของหาย
จากนั้นเขาก็เริ่มเอกใจคุณผู้ชมรีบไปเช็คกระเป๋าของตนเองทันที
ถึงบ้านปรากฏว่ากระเป๋าล็อกไม่มีแล้ว

มีหนำซ้ำนะดูจากภาพของถูกลื้อกระจัดกระจาย
ของที่ซื้อมากระเป๋าแบรนเนมหายไปครับสองใบเป็นหลุยวิตอง
นาฬิกาหายไปหนึ่งเรือนมิเชลนะฮะ
แถมยังมีเสื้อผ้าอื่นมากมายเพิ่มเติมก็หายไปด้วยครับ
เจ้าของโพสต์จึงตัดสินใจ
เขาบอกว่ากลับไปที่สุวรรณภูมินะฮะ
แล้วก็เข้าไปแจ้งความที่
ทางด้านของสนสุวรรณภูมินะฮะก็
เจ้าหน้าที่ก็กำลังตรวจสอบว่ามีการบรื้อค้นหรือเปล่า
ที่ดูไบหรือเปล่าหรือว่าที่สุวรรณภูมิที่มาฟริกนะฮะ
สรุปแล้วเป็นกระเป๋าหลุยวิตองสองใบ
แล้วก็ไมเคิลคอร์สอีกหนึ่งเรือนนะเป็นนาฬิกา

ตอนนี้กำลังดูอยู่ว่าที่มัดริดหรือเปล่า

ตอนนี้ต้องใช้เวลาอีกประมาณสักหนึ่งสัปดาห์ได้
เรื่องนี้เนี่ยเจ้าของโพสต์ก็ตั้งใจนำไปโพสต์ไว้เป็นอุทาหรณ์
มิจฉาชีพมีทุกที่ทุกรูปแบบ

ต้องระวังตัวเองอย่าพึ่งมาตรการใด

แน่นอนเขาต้องผ่านเครื่องสแกนเขาต้องเห็น